อีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้หลายคนถกกันเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ

ห้าหนึ่งห้า ใครที่โดยสารประจำจะรู้ว่ารถเมล์สายนี้เนี่ยเขาขึ้นทางด่วนได้

สำหรับคนที่ไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวจะต้องไปทำงานไกล
ใช่ค่ะเพราะว่าป้ายเข้าไปถึงศาลายานะ
ถ้าสมมุติวิ่งข้างล่างเนี่ยโหกี่ชั่วโมงอะคุณ
ขึ้นทางด่วนมันประหยัดเวลาไปได้ชั่วโมงหนึ่งได้
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มันมีประเด็นว่า
เขาจะมีการยกเลิกไม่ให้รถเมษายห้าหนึ่งห้านี้ค่ะ

เพราะว่ามีคนที่ใช้รถยนต์ส่วนตัวเขาร้องเรียนมาบอกว่า
รถโดยสารประจำทางที่ไปวิ่งบนทางด่วน
มันเป็นปัญหาทำให้เกิดรถติดสะสมค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์ข้อความเลยนะคะ
บอกว่ารถโดยสารประจำทางสายห้า๑
ที่รับส่งผู้โดยสารตั้งแต่อนุสวรีชัยสมรภูมิ

ยกเลิกสัมปทานในการเดินรถประจำทาง ห้าหนึ่ง
วงเล็บทางด่วนในช่วงเวลาเร่งด่วน
ตั้งแต่สามกรกฎาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป

สาเหตุมาจากมีคนร้องเรียนเรื่องรถโดยสาร

ทำให้รถยนต์ปกติไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง
ทางกรมก็เลยจะยกเลิกเส้นทางการเดินรถนี้
โอ้โหโพสต์ออกมาแบบนี้
คนที่ใช้บริการรถเมษายห้าหนึ่งห้าที่เป็นขาประจำ
แล้วก็คนใช้รถเมย์ในการเดินทางส่วนใหญ่เนี่ย
ออกมาค้านเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
ไม่เห็นด้วยเลยนะกับการร้องเรียนเรื่องนี้
ถามกันจริงย้อนกลับไปถามให้ดี
ปัญหาการจราจรที่ติดขัดจริงแล้วเนี่ย

มากกว่าเดินทางด้วยระบบขนส่งมวลชนหรือเปล่า

ลองทบทวนแนวคิดในการยกเลิกการเดินรถ

ลองกลับไปพิจารณากันใหม่อีกทีหนึ่ง ว่าไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่ามองว่า
ว่าเป็นทางเลือกดีกว่า แต่ถามว่าเขาจะลดจำนวนคันไหมก็ต้องลองดูว่าถ้าลดจำนวนคันลงแล้วมันมีผล หรือไม่มีผลก็
ต้องพิสูจน์ดูครับ เออคือก่อนยกเลิกก็ต้องต้องต้องทดสอบดูก่อน ถือว่า เอ่อถูถือว่าสั้นลงกว่า เราเรามองว่ามันสั้นลงกว่านะแต่ว่าไม่เคยจับเวลาเท่าไหร่แต่ว่ามองว่าปกติเราเราเคยขึ้นรถตู้ใช่ไหมฮะที่เป็น
ขึ้นทางด่วนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมีทางเลือกในการขึ้นรถเมล์ที่เป็นทางด่วนเนี่ย
อาจจะค่าบริการถูกกว่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็เป็นช่องทางที่ทำให้เราเลือกได้
ซึ่งอาจจะต้องจัดสรรเวลาดีครับว่า
ถ้าเกิดรถขึ้นทางด่วนช่วงเร่งด่วน
อาจจะมีจำกัดจำกัดคันไม่ใช่ทุกคัน
ก็ต้องรอเวลารู้เวลาขึ้นอย่างนี้ครับ เฟซบุ๊กของนายชำนาญอยู่สะ
ชื่อของประชาชนที่ไม่อยากจะให้ยกเลิกการเดินรถบนทางด่วนด้วย ติดแฮชแท็กมาแล้วค่ะ แฮชแท็ก เซฟ ห้าหนึ่งห้า expressway ซึ่งกรมการขนส่งทางบกเขาออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ

ไม่ได้ยกเลิกเส้นทางการเดินรถสายนี้ทั้งหมดนะ

เขายกเลิกเฉพาะการใช้ทางด่วนเท่านั้น
เพราะเส้นทางที่ขอสมกอนุญาต
ขออนุญาตทดลองเดินรถโดยสาร ห้าหนึ่งห้า บนทางด่วนเนี่ย
มันยังไม่ได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกกลาง
แล้วก็เงื่อนไขการเดินรถเอาไว้ในใบอนุญาตให้เรียบร้อย
ก่อนนำรถมาเดินในเส้นทางดังกล่าว
ก็จะต้องไม่เก็บเงินผู้โดยสารค่ะ
ล่าสุดนะคะนายประยูนช่วยแก้วรักษาการผู้อำนวยการขอสมกบอกว่า
ขอสมกจะไม่หยุดให้บริการรถเมย์สาย ห้าหนึ่งห้า ทางด่วนค่ะ
เพราะชี้แจงกับกรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้ว
เราต้องเอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง
และในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ
ขอสมกจะทำหนังสือไปถึงกรมการขนส่งทางบกอย่างเป็นทางการด้วย
เพราะว่าสาย ห้าหนึ่งห้า ที่วิ่งบนทางด่วนเนี่ยมีคนใช้บริการต่อวันเนี่ย หกถึงเจ็ดร้อย คนเลย
ประหยัดเวลาการเดินทางจากศาลายาไปอนุสวรีชัยสมรภูมิได้เท่าตัว
จากสองชั่วโมงมันเหลือแค่ชั่วโมงเดียว
ก็จะให้ผู้รับสัมประธานเดินรถมายื่นขอปรับเปลี่ยนเส้นทางให้ถูกต้อง

เอาจริงก็ต้องแบ่งกันใช้คือก็เห็นใจด้วยนะคะ
หลายคนเนี่ยเขาไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวใช้แต่เขาต้องไปทำงานไกล
ถ้ามันมีรถโดยสารประจำทางที่ช่วยเหลือประชาชนได้
และให้เขาขึ้นทางด่วนได้แบบนี้จริงมันดี
เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่ทำให้การจราจรติดขัดในบ้านเรา

บางคนจะอยู่ซ้ายแต่จะปาดไปขวา
บางคนปาดออกขวาเพื่อจะตบเข้าซ้ายเพราะมันเร็วกว่าแบบนี้
สาเหตุที่ทำให้รถติดหนึ่งสิ่งสำคัญเลย
อันนี้การจราจรเขาบอกมานะ การเปลี่ยนเลนบ่อยค่ะ

เพราะว่าเวลาคุณเปลี่ยนเลนทีเลนทางขวาหรือทางซ้ายที่คุณจะเปลี่ยนไป

คุณว่าคุณใช้แค่สองวินาทีแต่ถ้าสองวินาทีรวมกัน สามพัน คัน

เนี่ยค่ะเป็นปัญหาใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นวินัยอยู่ที่ตัวเรา
เริ่มต้นที่ตัวเราช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดสาหัสตอนนี้ได้
ต้องเห็นใจคนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะ
ที่เขาจำเป็นต้องที่จะใช้รถเดินทางไปไกล
ประหยัดเวลามากเลยนะคะ มาดูเรื่อง อืม